มาดูกรณีที่พนักงานเสิร์ฟซึ่งเป็นสาวประเภทสองสวยหน้าตาดี
เขาถูกแขกที่ไปทานอาหารที่โรงแรมที่เขาเสิร์ฟอาหารอยู่ตบหน้าเข้าไป
เหตุผลเพราะว่าเขาไปเตือนบอกว่าห้ามสูบบุหรี่นะคะ
ในห้องอาหารของโรงแรมเขาไม่ให้สูบเชิญไปสูบด้านนอก
แขกก็ไม่พอใจไม่รู้เหรอว่าฉันเป็นใคร ค่ะ
นำซ้ำก็ยังเออะโวยวายปลาแก้วปลาข้าวของเธอก็ไปแจ้งความ
ตำรวจไม่ยอมเรียกคู่กรณีไปเจรจาในครั้งแรก
เธอก็ไปขอคลิปจากโรงแรมมาโพสต์ออกไปมีคนแชร์เยอะ
มีการนำเสนอข่าวจนโด่งดัง
สุดท้ายตำรวจก็เรียกเธอไปสอบปากคำ
แล้วก็เรียกคู่กรณีมาสอบปากคำด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เรียกไปสองครั้งสุดท้ายมาแล้วครับ

ครั้งที่สองต้องไปแล้วล่ะไม่งั้นก็ต้องหมายจับแล้วไม่ใช่หมายเรียก
ถูกต้องแล้วก็จบสวยแล้วคือยอมขอโทษแล้ว

แล้วก็ให้เงินเยียวยาก็เป็นอันยอมความกันไปอืม
พันธุ์ตำรวจเอกอนุสรวยาคำนะฮะ
เป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรพระนครศรีอายุทยา
ก็ชี้แจงในคดีความที่พนักงานเสิร์ฟสาวประเภทสอง
เขานำคลิปวงจรปิดขณะที่เกิดเหตุ
เธอถูกลูกค้าผู้ชายคนนี้ตบหน้า
บริเวณหน้าห้องอาหารของโรงแรมแห่งหนึ่งที่พระนครศรีอายุทยา
เหตุเกิดช่วงค่ำของวันที่หกพฤศจิกายน
เธอบอกว่าเธอห้ามไม่ให้ลูกค้าสูบบุหรี่ในห้องอาหาร

ทีนี้ทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรพระนครศรีอายุทยาก็บอกว่า
หลังจากรับแจ้งจากผู้เสียหาย
ทำทันทีด้วยก็มีการออกหมายเรียกไปสองครั้ง
ผู้ถูกกล่าวหาก็คือนายสุรสีแห่งศรีสุวรรณ
เป็นผู้อำนวยการโครงการเขตอุตสาหกรรมนวรรณครสูงเนิน

ครั้งแรกไม่ไปครั้งที่สองมาแล้วครับ
วันนี้นายสุรสีเดินทางมาพบกับตำรวจตามหมายเรียก
ในข้อหาใช้กำลังเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตราย
หลีกเลี่ยงที่จะพบกับสื่อมวลชนด้วย
ที่ตำรวจจะเรียกให้ทางด้านของนายปะนิตา
คชประพาซึ่งเป็นพนักงานเสิร์ฟสาวประเภทสองเนี่ย
เข้าไปคุยกันเจรจากันตกลงกันว่าจะเอายังไง
สุดท้ายนี่เป็นภาพนี้จับมือกันครับ
ทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้ด้วยดีก็จบสวย
ฝ่ายผู้ก่อเหตุผู้ชายเนี่ยขอโทษผู้เสียหายแล้ว
หน้าพันธุ์ตำรวจเอกโชคชัยงามวงรักษาราชการ
เรื่องของการใช้กำลังทำร้ายร่างกายผู้อื่น
นะฮะก็จ่ายค่าปรับไปหนึ่งพันแล้วก็มอบเงินเป็น
ใหม่ทดแทนให้กับผู้เสียหายตามที่ตกลงกันก็
สี่หมื่นบาท ทางผู้เสียหายก็ก็ยอมรับได้
แล้วก็ไม่ติดใจเอาความที่เกิดขึ้นก็ยอมถอนแจ้งความไปนะครับ
เธอก็โพสต์เลยบอกว่ากราบขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ท่านผู้บังคับการท่านผู้กำกับแล้วก็เจ้าหน้าที่จำรวจทุกคน
ฝ่ายบริหารของโรงแรมและเพื่อนพี่สื่อมวลชนและสื่อโซเชียลทุกท่าน
แน็ตขอแจ้งว่าตอนนี้น้องแน็ตได้รับความเป็นธรรมและคำขอโทษ
จากท่านผอสุรสีแห่งศรีสุวรรณเรียบร้อยแล้วนะคะ
แน็ตน้อมรับคำขอโทษจากท่านโดยที่ไม่ติดใจเอาความ
และถือว่าได้รับเกียรติและศักดิ์ศรีของแน็ตคืนมาค่ะ
กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจน้องแน็ตนะคะ
ก็เป็นอันจบสวยแต่ตอนแรกโอ้โหคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
แชร์เยอะตามหาว่าคนที่ตบเป็นใครใหญ่มาจากไหนถึงมาทำแบบนี้
ตอนแรกที่เป็นข่าวก็มีบอกว่าเป็นข้าราชการหรือเปล่าจริงแล้วไม่ใช่
นะครับนะฮะก็เป็นอันจบไปนะครับ